ต่อกันที่เรื่องของคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
หลังจากที่มีดรไปจ่อยิงดรเสียชีวิตสองคนครับ
ล่าสุดนั้นตำรวจมีการประสานไปทางญาติของดรที่ก่อเหตุใช้ปืนยิงของยิงดร.
ซึ่งเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยเดียวกันเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งตอนนี้บอกว่าต้องการจะให้เข้ามอบตัวหลังจากศาลมีการอนุมัติหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ
สารอนุมัติหมายจับดรวัญชัยดะไนตะโนมุต

อาจารย์ประจำสาขาวิชาบริหารการศึกษาหลักสูตรปริญญาโท
วิทยาลัยการฝึกหัดครูในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ
มีเครื่องกระสุนปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้
และมีการพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
หลังเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ยิงผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิชัยชัยสงครามอายุห้าสิบหกปี
ประธานสาขาวิชาการศึกษา
และดรนัทธพลชุมวรฐายีอายุ ห้าสิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนคร
ขณะคุมสอบนักศึกษาปริญญาโทภาคนิพลนะครับ
หลังตำรวจนครบานบางเขนได้สอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
และหลักฐานจากภาพของกล้องวงจรปิด
สามารถบันทึกภาพผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้
เมืองต้นตำรวจพุ่งประเด็นไปที่ความขัดแย้งส่วนตัว
จากผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิตนั้นได้มีการร้องเรียนเรื่องปัญหาคุณวุฒิเกี่ยวกับการสอน

ซึ่งผู้ก่อเหตุนั้นได้มีการเตรียมการเอาไว้ด้วยนะครับ
ขณะตำรวจนครบานบางเขนมีการเตรียมประสานญาติของผู้ก่อเหตุให้เกลี้ยกล่อมไปมอบตัว
เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมต่อไปครับ